กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
ผมสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิ
ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
วันนี้ผมขอร่วมอภิปรายนโยบายรัฐบาล
ในด้านของการคมนาคมนะครับ
จากที่ผมได้ฟังคำแถลงนโยบาย

ผมขอสรุปว่ากลวงมาก

รัฐบาลได้แถลงถึงนโยบายในด้านที่เกี่ยวข้องกับการคมนาคมคือ
หน้าที่หกย่อหน้าแรกสำหรับนโยบายเร่งด่วน
และในหน้าที่เจ็ดย่อหน้าที่สี่สำหรับนโยบายระยะกลางและระยะยาว
เนื้อความก็ปรากฏบนจอภาพเช่นเดียวกับเอกสารในมือของเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ
คือไม่มีความชัดเจนใดเลย

และทาง ทางราง

ไร้ทิศทางครับว่าจะเปลี่ยนจากอะไรไปเป็นอะไร
จะไปทางซ้ายหรือไปทางขวา
รัฐไม่ยอมเปลี่ยนแปลงครับท่านประธาน
ดีแต่พูดว่าจะทำโน่นทำนี่

ไร้ซึ่งสัญญาที่หาเสียงไว้ว่า ยี่สิบ บาทตลอดสาย

ในเมื่อรัฐบาลมีนโยบายที่กลวงมากอย่างนี้

ในฐานะเจ้ากระทรวงเคยประกาศอะไรสู่สาธารณะเอาไว้
ทางภาพห้องสดช่วยเอาภาพขึ้นหน่อยครับ
สุริยะนะครับถือเลิกเก้าโมงเช้าเจ็ดกันยา
เข้ากระทรวงคมนาคมลุยนับหนึ่งรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย
ให้ข่าวไว้อย่างสวยหรูนะครับว่า ยี่สิบ บาทตลอดสาย
ถือเป็นนโยบายเร่งด่วนที่จะต้องเร่งดำเนินการ
แต่อ้าวมันอยู่ตรงไหนครับมันอยู่หน้าไหนในนโยบายของท่านครับ
มันไม่ปรากฏมีแต่ข่าวลอยนะฮะในหนังสือพิมพ์
เดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำเดี๋ยวอ้างความเป็นพักร่วม
บางคนบอกสามเดือนบางคนบอกสองปีพลิกลิ้นไปเรื่อยอะครับ
ไม่ได้มีความน่าเชื่อถืออะไรเลยรัฐบาลส้มหล่น นอกจากนั้นนะครับ
ยังพูดแต่จะทำนะฮะทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ
ไม่แล้วครับกับคำกลางๆลอยๆคือพูดแบบนั้นน่ะใครก็พูดได้
มันไม่ได้มีสาระอะไรอะครับ แต่ที่พอจะมีสาระหน่อยนะฮะ
เพราะมันคือแผนแม่บทการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่
ใหญ่ที่สุดตั้งแต่มีประเทศไทยมา
มูลค่าการลงทุนรวมที่ท่านฝันเอาไว้คือ ห้าจุดเจ็ด ล้านล้านบาท
ดังที่ผมเคยอภิปรายไม่ไว้วางใจไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สอง
อยากให้ท่านย้อนกลับไปตั้งใจดูแล้วคิดให้ดีว่า
จะเดินตามแผนแม่บทนี้จริงเหรอ

ไม่เลือกรูปแบบที่เหมาะสมในแต่ละเส้นทาง
คือต่างหน่วยงานต่างวางแผน
แล้วหาทางมาสร้างร่วมกันในเขตทางเดียวกัน
เส้นทางใดเหมาะสมที่จะทำรถไฟทางคู่
เส้นทางใดเหมาะสมจะทำรถไฟความเร็วสูง

แค่หาทางมาสร้างรวมกันในเขตทางเดียวกัน
แบบนี้เขาเรียกว่าหาทำแบบยำรวมครับท่านประธาน
ผลก็คือเราจะมีเส้นเลือดใหญ่เวอร์นะฮะ
ระหว่างเมืองแล้วไม่เหลือเงินไปพัฒนาเมือง
ไม่เหลือเงินไปพัฒนาเส้นเลือดฝอย
ผลก็คือทุกอย่างจะไหลรวมเข้าสู่กรุงเทพ
แต่ละเลยคุณภาพชีวิตของคนต่างจังหวัด
หากท่านต้องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนต่างจังหวัด
ท่านควรสร้างเมือง ท่านควรกระจายอำนาจและเม็ดเงินออกไป
เอาเงินไปสร้างเมืองไม่ใช่สร้างเส้นเลือดใหญ่เวอร์

จึงอยากฝากความหวังให้ท่านนายกไปศึกษาในรายละเอียด
ให้กระจ่างถึงความซ้ำซ้อน
เพราะที่ทำไปทั้งหมดนี้ก็คือเพื่อขนคนหรือขนของ
ท่านต้องศึกษาความจุของระบบ
แล้วนำมาเปรียบเทียบกับปริมาณการใช้
แล้วก็ปริมาณที่คาดการณ์ว่าจะมีคนมาใช้
ไม่ใช่สร้างไปเรื่อยขายฝันไปเรื่อย
ผมเห็นสัญญาณที่ดีนะครับตอนที่ท่านไปลงพื้นที่ที่อุดร
เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ท่านกล้าพูดว่าไม่
ไม่กับโครงการที่ของบมาเกินจำเป็น

หรือความลำบากยากเข็นของประชาชนในที่อื่น
ท่านกล้าปฏิเสธนายกอบจอุดรนะฮะ
ก็ขอให้ท่านกล้าปฏิเสธโครงการที่มันใหญ่กว่า
ที่มันซ้ำซ้อนเกินจำเป็นไม่คุ้มค่ามากกว่า
แล้วแค่จะหาทางสร้างร่วมกันในเขตทางเดียวกัน
ท่านนายกเศรษฐา ท่านรัฐมนตรีสุริยะ
ก็มาจากภาคธุรกิจคงเข้าใจดีถึงการบริหารจัดการทรัพยากร

แบ่งไปทำสี่ที่ที่ละ หนึ่งพัน ห้องมันย่อมดีกว่า
คือต้องพยากรความต้องการที่จะมาใช้ให้ดี
ไม่ใช่แบบตอนนี้ตอนที่แบบจำลองดีๆ
ที่แม่นยำเพียงพอยังไม่มีเลยด้วยซ้ำ
แต่ก็ลากกันไปเรื่อยปั้นตัวเลขกันไปเรื่อย
คือแทนที่จะมุ่งทำแต่เส้นเลือดใหญ่เวอร์ระหว่างเมืองเนี่ย
แบ่งมาสร้างเมืองสร้างเส้นเลือดฝอยในเมืองให้มันดีก่อน
รูปธรรมก็คือการเร่งผลักดันพรบกระจายอำนาจขนส่ง
และพรบถนนที่ผมและพรรคก้าวไกลยื่นต่อสภาไปแล้ว
ท่านไปศึกษาดูแล้วทำความเข้าใจดู
แล้วช่วยกันหาเงินไปให้ท้องถิ่นไปพัฒนา
กระจายอำนาจและเม็ดเงินลงไปใครทุจริตก็ไปจัดการซะ
แต่ไม่ใช่หวงอำนาจไว้หวงงบประมาณไว้
แล้วปล่อยให้ส่วนกลางหาทางสร้างไปเรื่อยหาเงินทอนไปเรื่อย
ในขณะที่ท้องถิ่นไม่มีเงินพอแม้แต่จะซ่อมถนนที่มีอยู่
โดยไม่ปรับแผนใหม่จริงเหรอครับ
หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือโครงการสะพานเศรษฐกิจภาคใต้เชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยอันดามัน
โครงการนี้ใหญ่มากนะครับท่าน
คือผมไม่ได้จะขวางแต่อยากให้ท่านศึกษาให้แน่ใจก่อนที่จะเร่งผลักดัน
คือจะเร่งทำนะครับจะทำท่าเรือทั้งสองฝั่งนะฮะ แล้วก็มีถนน เท่านั้นยังไม่พอนะครับ
ระยะทาง แปดสิบเก้าจุดสามห้า กิโลเมตร จุดเริ่มต้นอยู่ที่บริเวณแหลมริ่วจังหวัดชุมพร
จุดสิ้นสุดอยู่ที่อ่าวนางจังหวัดระนอง
แล้วก็จะทำท่าเรือน้ำลึกนะครับยื่นออกไปในทะเลทั้งสองฝั่ง
คือมันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะฮะแล้วก็ต่อผู้คนจำนวนมากแน่นอน
แต่จะคุ้มค่าจริงหรือไม่จะเยียวยาประชาชนอย่างไร

อภิมหาโครงการร่วมทุนที่ใหญ่ที่สุดด้วยมูลค่าการลงทุนกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาท

ผมก็รอดูครับว่าผลการศึกษาที่ออกมาเนี่ยจะเสกมาหรือจะน่าเชื่อถือ
แต่สิ่งที่สำคัญที่อยากฝากท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรี
และท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็คือ
ท่านต้องเอาให้ชัดว่าจะเอายังไงกับโครงการคลองไทย
จะไปต่อหรือพอแค่นี้
มันเป็นสิ่งที่ต้องเลือกต้องชัดเจนต้องกำหนดทิศทางในการเชื่อมทะเลสองฝั่ง
ประเทศนี้ก็ตลกดีนะครับครองไทยนี่ให้สภาพัฒน์ไปศึกษา
แต่ประเด็นก็คือหากจะทำมันทั้งคู่เนี่ยมันจะแย่งลูกค้ากันเอง
ท่านจะเลือกไปทิศทางไหนท่านต้องกล้าพูดว่าไม่
ต้องกล้าบอกว่าจะทำอันนี้ไม่ทำอันนั้น
หน่วยงานต่างของรัฐเขาจะได้ไม่หลงทาง
ท่านประธานครับอย่างที่เรียนนะฮะเนื่องจากนโยบายของรัฐบาลนี้เนี่ย
กลวงมากสิ่งที่รัฐมนตรีให้ข่าวไปก็แทบจะไม่มีเนื้อหา
ที่แสดงความชัดเจนอะไรไร้ทิศทางว่าจะเปลี่ยนจากอะไร
ไปเป็นอะไร ผมจึงต้องไปไล่ดูนโยบายของ
พรรคเพื่อไทยแทนนะฮะเพราะว่ายึดครองกระทรวงแบบเบ็ดเสร็จ
ก็ต้องตามไปดูครับว่าพรรคเพื่อไทยโฆษณาอะไรเอาไว้บ้าง
ก็ตามภาพเนี่ยฮะจะเห็นได้ว่าเน้นที่ระบบราง
ผมก็รอดูนะครับว่าเวลาจริงเนี่ยได้งบประมาณมาจริงเนี่ย
ท่านจะลงไปกับถนนหรือรางมากกว่ากันไม่ใช่พูดอย่างทำอย่างนะ
แต่ก็อยากจะเตือนไว้นะครับว่าหากท่านยังหาสร้างมอเตอร์เวย์ไปเรื่อยเนี่ย
คือสร้างสร้างได้แต่มันควรจะเลือก
จะสร้างมอเตอร์เวย์วิ่งคู่ขนานไปกับรางแย่งลูกค้ากันเองทำไม
ส่วนในระบบลางนะครับท่านก็ทำแบบไม่เลือก
คือท่านจะทำจากหนึ่งทางเป็นสี่ทาง ทำไปทำไม ทำไม
ทำไมไม่ทำจากหนึ่งเป็นสองคนใช้มากพอค่อยทำสองเป็นสี่
กลับไปคิดดูให้ดีนะครับ แต่ในวันนี้นะครับ
ผมขออภิปรายถึงนโยบายข้อที่โดดเด่นที่สุดของท่าน
บาทตลอดสายเพราะประชาชนให้ความสนใจ
อันนี้ฮอตฮิตติดตลาดจริงนะครับผมยอมรับ
นโยบายนี้นะครับเป็นนโยบายเรือทงของพรรคเพื่อไทย
ที่กลุ่มอำนาจกระทรวงคมนาคมแบบเบ็ดเสร็จด้วยสามเก้าอี้รัฐมนตรี
โฆษณามาหลายเวทีกี่ปีก็ยังชูยี่สิบบาท
แถมมีนายกนะครับมานั่งคุมกระเป๋าตังกระทรวงการคลังด้วยตัวเองเนี่ย
หากตั้งใจจะทำจริงๆควรจะต้องบรรจุไว้ในนโยบายรัฐบาลเล่มนี้
แต่เดี๋ยวเรามาลองดูไส้ในกันนะครับว่าทำไมรัฐบาลจึงไม่ทำอย่างนั้น
มาดูกันนะครับว่ายี่สิบบาทตลอดสายทำจริงได้ไหมควรทำหรือไม่
หรือเกิดมาเพื่อการโฆษณาเท่านั้น ผมขอเริ่มตั้งแต่ชื่อก่อนนะครับ
หลายคนคงคุ้นหูกันดีนะครับกับคำว่า ยี่สิบ บาทตลอดสาย
แต่แท้จริงแล้วที่พักเพื่อไทยโฆษณาเอาไว้มันไม่ใช่ ยี่สิบ บาทตลอดสาย
แต่มันเป็นตลอดทางพอรถไฟฟ้าในกรุงเทพเนี่ย
เขาเรียกสายสีเขียวสายสีส้มและอีกสารพัดสายสารพัดสี
สิ่งที่ท่านโฆษณาเอาไว้คือมันข้ามสายได้เช่นขึ้นสายสีเขียวไปต่อสายสีน้ำเงิน
มันต้องจ่าย ยี่สิบ ไม่ใช่จ่าย สี่สิบ ดังนั้นมันคือตลอดทางไม่ใช่ตลอดสายเข้าใจกันไว้ด้วยนะครับ
อีกประเด็นนะครับมีคนเอาไปพูดแบบผิดๆว่าตั๋วร่วมยี่สิบบาท
อันนี้ก็ต้องเข้าใจเสียใหม่นะครับว่ามันมีคำอยู่สองคำที่มันต่างกันโดยสิ้นเชิง
คำว่าตัวร่วมกับคำว่าค่าโดยสารร่วม
แต่สิ่งที่ท่านเสนอ ค่าโดยสารร่วม ยี่สิบ บาทตลอดทาง
อีกครั้งนะครับที่ท่านเสนอคือค่าโดยสารร่วม ยี่สิบ บาทตลอดทางไม่ใช่ตั๋วร่วม ยี่สิบ บาทตลอดสาย
ก่อนจะโฆษณาอะไรเนี่ยทำความเข้าใจสินค้าของตัวเองก่อนนะครับนี่ต่างคนต่างโฆษณานี่มั่วกันไปหมด
คราวนี้มาพิจารณาในเชิงลึกกันนะครับว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยที่ท่านเรียกว่ายี่สิบบาทตลอดสายท่านจะทำอย่างไร
พรรคเพื่อไทยนะครับประกาศไว้ในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการนะครับว่าจะเร่งเจรจา เพื่อลดราคา
คือท่านจะใช้วิธีเจรจาเนี่ยนะ ให้เอกชนลดราคาเนี่ยนะ นี่เน้นตลกหรือจงใจบิดเบือนจากสิ่งที่ท่านจะทำ
ท่านกล้าประกาศไหมว่าจะไม่ใช้เงินอุดหนุน มันเป็นไปไม่ได้ ที่จะเจรจากับเอกชนให้ลดจาก สี่สิบห้า บาทเหลือ ยี่สิบ บาทเนี่ย
คือต่อให้บริษัทเพื่อนท่านยอมเนี่ยผู้ถือหุ้นเขาก็ไม่ยอม ยังยังนะครับนี่ยังโฆษณาไม่หมดนะฮะท่านนายกเศรษฐาเคยโฆษณาไว้ช่วงก่อนเลือกตั้งว่าน่าจะจบได้ภายในสามเดือน
นี่ให้ลิงก์ให้คลิปให้นาทีไปด้วยนะครับ คือถามจริงอะครับก็ว่าใครให้ข้อมูลท่าน ท่านเข้าใจว่ามันจะจบได้ในสามเดือนจริงๆเหรอครับถึงให้สัมภาษณ์ไปแบบนั้นน่ะ คือมันทำไม่ได้ไม่มีทางเป็นไปได้เลยแล้วนี่พอมาคุมกระทรวงคมนาคมนะฮะก็ให้กรมการขนส่งทางรางออกมารีบรับลูกเกิน
คือบอกว่าทำได้มีประมาณการมาให้เสร็จแต่ตัวเลขก็ไม่ได้ตรงกับข้อเท็จจริงตัวเลขก็ไม่ได้ตรงกับที่พรรคเพื่อไทยส่งกกต.คือไปเช็คกันให้ดีก่อนก่อนที่จะโพล่งออกมา
ไม่ได้เข้าพิจารณา นอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของพรบตั๋วร่วม ซึ่งจะเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับในการเคลียร์เงินหลังบ้านในการข้ามสายข้ามเจ้าของให้มันเป็นไปได้ในทางปฏิบัติที่ได้รับการยอมรับจากทุกฝ่าย หรือถ้าจะเถียงว่าทำได้เลยไม่ต้องมีพรบรางไม่ต้องมีพรบตั๋วร่วมก็ว่ามานะ แต่ให้เห็นว่ากลับลำยื่น

กับรายได้ของผู้ถือหุ้นและอาจมีปัญหาฟ้องร้องในอนาคต
นั่นข่าวเมื่อสิบสองปีที่แล้วนะครับ
แต่ที่น่าสนใจก็คือคิดง่ายเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว
บาทตอนนี้จะเอายี่สิบบาทแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง
ปีมานี่ไม่มีเงินเฟ้อเลยหรือไง

มันไม่ใช่ แล้วมาหาเสียงว่าเจรจาท่านจะเจรจายังไง

นี่ตัวเลขยี่สิบบาทนี่ตั้งมายังไงฐานคิดมาจากไหนครับ
โยนมาลอยแบบนี้นะไม่ลดให้เหลือห้าบาทเลยล่ะ
คือมันต้องคิดกลับไปคิดให้มากด้วย
ฐานคิดของยี่สิบบาทคืออะไรมาจากไหนไม่ใช่ตั้งไปเรื่อย
เอาว้าวอย่างเดียวโฆษณาไปเรื่อยแบบนี้
ผมถึงบอกว่ายี่สิบบาทมันทำไม่ได้
และต่อให้ท่านทำได้ มันก็ไม่สมควรทำ
มาดูเหตุผลกันครับว่าทำไมไม่สมควรทำ
เพราะหากจะทำจริงเนี่ยต้องใช้เงินอุดหนุนเยอะมาก

ต้องจ่ายทุกปีเพื่ออุดหนุนชนชั้นกลางระดับบน
อย่าลืมนะครับว่ากลุ่มผู้ใช้รถไฟฟ้ามีค่าเฉลี่ยรายได้เนี่ยสูงกว่ากลุ่มผู้ใช้รถเมล์มาก
หากเรามีเงินเหลือเฟือทำไมเราไม่ไปอุดหนุนผู้ใช้รถเมย์ก่อน
หรือในสัดส่วนที่มันมากกว่า
หรือหากจะมองภาพที่มันกว้างกว่านั้นนะฮะ
ทำไมเราเทเงินมาอุดหนุนให้แต่คนกรุงแล้วละเลยคนต่างจังหวัด
คือแม้แต่รถเมย์ดียังไม่มีไปวิ่งให้เขาเลยอะ
แล้วทำไมคนทั้งประเทศจะต้องมาช่วยกันอุ้มค่ารถไฟฟ้าในกรุงเทพมากมายมหาศาลขนาดนั้นทุกๆปี
อย่าลืมนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้กระเป๋าหลักมันมีแค่สองกระเป๋า
คือผู้ใช้เป็นผู้จ่ายหรือทุกคนมาช่วยกันจ่าย
การที่เทเงินไปอุดหนุนค่ารถไฟฟ้าเนี่ยกลุ่มผู้ได้รับประโยชน์โดยตรง
ก็คือคนที่อยู่ในแนวคอนโดรอบสถานีรถไฟฟ้า

ท่านต้องทราบว่าปัญหาที่มันใหญ่กว่า
ก็คือกว่าจะถึงสถานี

สิ่งที่ขาดมากกว่ารถเมย์

แต่มันต้นทุนสูงค่าดำเนินการสูง
มันจะคุ้มค่าต่อเมื่อมีคนมาใช้
มากพอแต่สินค้าประเภทนี้เนี่ย

แท้จริงมันอยู่ที่การเข้าไม่ถึง

ถึงสถานีเนี่ยมันลำบากมาก
แพงมากแล้วแพงกว่าค่าใช้รถไฟฟ้าอีก

กลับไปคิดให้ดีนะครับแล้วใช้เงินภาษี
ของคนทุกคนให้มันเป็นประโยชน์มากกว่านี้
พอพูดถึงรถไฟฟ้านะครับผมก็อดไม่ได้
นะฮะที่ต้องพูดถึงปัญหาเร่งด่วนที่ท่านจะต้องเจอ
รถไฟฟ้าสายสีเขียว
ท่านจะแก้ปัญหานี้อย่างไรเอาให้ชัดนะครับ
ตอนนี้มาตรา สี่สิบสี่ ก็ยังค้างอยู่
แม้ท่านและผมเราน่าจะเห็นตรงกันนะ
ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องโดยใช้มาตรา สี่สิบสี่
แต่มันก็ยังมีสถานะทางกฎหมายอยู่
โดยในร่างสัญญาเนี่ยกำหนดไว้ว่าสูงสุดไม่เกินหกสิบห้าบาท

แต่ก็มีความไม่โปร่งใสต่างดังที่ปรากฏสู่สาธารณะนะครับ
เรื่องนี้ผมเคยได้อภิปรายในสภาแห่งนี้ไปแล้ว
ในเรื่องของกระบวนการสามปกับปัญหาค่ารถไฟฟ้าแพง
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อยากให้ท่านไปย้อนดูนะครับตั้งใจดูด้วย
เพราะว่ารัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยชัดเจนว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร
มีแต่โยนกันไปโยนกันมาระหว่างรัฐบาลกับกรทม.
ปล่อยให้หนี้สะสมบานขึ้นเรื่อยๆปัญหาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
จนตอนนี้นะครับยอดหนี้รวมนี่ร่วมแสนล้านนะครับ
มีทั้งค่างานก่อสร้างนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านหนี้ค่างานระบบอีก สองหมื่นสามพัน ล้าน
ต่อขยายหนึ่ง หกพันห้าร้อย ล้านต่อขยายสองอีก สองหมื่นหนึ่งพัน ล้าน
อีกประมาณปีละ หกพันห้าร้อย ล้าน
นี่ขนาดปัจจุบันเก็บที่ สิบเจ็ดถึงหกสิบสอง บาทนะครับ
แล้วหากท่านอยู่ดีลดไปเหลือยี่สิบบาทท่านจะเอาเงินจากไหน
แถมยังมีปัญหาคาราซังอยู่ในปปชด้วย
แล้วตอนนี้ท่านมีนโยบายนะฮะแล้ววิธีการของท่านก็คือจะใช้การเจรจาเนี่ย
ท่านจะเจรจายังไงครับจะเอาอะไรไปแลก
แล้วท่านจะเจรจากับปปชได้ด้วยเหรอครับ
ผมบอกได้เลยนะครับว่าการที่ท่านจะนำนโยบายยี่สิบบาทตลอดสายไปใช้เนี่ย
มันจะยิ่งให้ก่อให้เกิดหนี้ก่อให้เกิดปัญหาตามมาในอนาคต
คือคิดให้ดีเคลียร์หนี้เก่าก่อนดีไหมท่านจะเอายังไงกับสายสีเขียว
นอกจากสายสีเขียวแล้วนะครับท่านประธานเรามาดูสายสีส้มอีกสายหนึ่ง
นี่ก็เป็นอีกสายที่กำลังเป็นปัญหา และปัญหาจะยิ่งหนักด้วยนโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดสายของพวกท่าน
เรื่องนี้นะฮะผมเคยอภิปรายถึงกระบวนการที่เรียกว่าถูกต้องโดยทุจริต
ไปเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยากให้ท่านย้อนไปดูนะครับ
มันมีกระบวนการ ที่ทำโดยมีการเตรียมเค้กชิ้นใหญ่นะฮะ
ล็อกเป้าเอาไว้เตะตัดขาฆ่าตัดตอน และตอนนี้ก็รอทอนส่วนแบ่งกันอยู่
คือประมูลกันยังไงครับสร้างสิ่งเดียวกันนะครับความยาวเท่าเดิมสถานีเท่าเดิมประมูลสองครั้งมีส่วนต่าง หกหมื่นแปดพันหกร้อยสิบสาม ล้านบาท
เมื่อสมัยที่แล้วนะครับพวกท่านก็เคยร่วมสู้กันมากับพวกผมในนามพรรคร่วมฝ่ายค้านเพื่อประชาชน
ตอนนี้พวกท่านจับมือกับพวกเขาเข้าไปเป็นรัฐบาลอย่าไปร่วมทอนส่วนแบ่งกับพวกเขาล่ะ
จุดยืนของพวกท่านยังเหมือนเดิมหรือไม่ที่จะให้มีการประมูลใหม่อย่างเปิดเผยและโปร่งใส
จุดยืนของพวกผมยังหนักแน่นเหมือนเดิมทำเพื่อประชาชนเหมือนเดิม
แต่สิ่งที่จะวุ่นเลยนะว้าวุ่นเลยเนี่ย คือหากท่านยังยืนยันจะทำยี่สิบบาทตลอดสายเนี่ย
เพราะไอ้ร่างสัญญาที่จ่อเข้าครม.มันสูงสุดไม่เกินสี่สิบห้าบาทเอกชนเขาไม่ลดให้ท่านด้วยการเจรจาแน่
ส่วนหากท่านจะนำไปประมูลใหม่ด้วยเงื่อนไขใหม่ ยี่สิบ บาทตลอดสายของท่านเนี่ยอันนี้ก็วุ่นกันอีกยาว
พอ ที โอ อาร์ มันเปลี่ยนฐานคิดมันเปลี่ยนผู้โดยสารเปลี่ยนราคาประมูลจะเปลี่ยนไปเยอะเลย
คราวนี้ก็จะเกิดอาการกลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
ท่านจะเอายังไงกับสายสีส้มคิดให้ดีนะครับอย่าคิดแต่จะเอาเงินของทั้งคนทั้งประเทศเนี่ยไปโปะโปะให้มันเป็นยี่สิบบาท
แล้วก็อย่าอ้างแต่เพียงรอศาลนะครับเพราะศาลท่านเนี่ยเวลาพิจารณาก็จะพิจารณาในกรอบที่มีคนฟ้องไป
ตัดสินว่าในจุดนั้นหน่วยงานทำได้หรือไม่
แต่การตัดสินใจในภาพรวมว่าจะไปทิศทางไหนมันอยู่ที่รัฐบาลมันอยู่ที่อำนาจคอรมอในการอนุมัติโครงการ
ท่านไม่ควรปล่อยให้เรื่องที่มันถูกต้องโดยทุจริตเนี่ยผ่านไป
เพราะว่าข้อเท็จจริงก็คือประมูลสองครั้งมีส่วนต่างมากถึง หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท
แล้วทำไมจะประมูลครั้งที่สามไม่ได้
ไปทบทวนดูนะครับ แต่ไอ้ยี่สิบบาทที่ท่านกำลังจะทำอยู่เนี่ยมันคือตัวสร้างปัญหาเพิ่ม
สายสีเขียวนี่เรื่องหนี้สายสีนี้นี่เรื่องค่าเสียโอกาสท่านต้องเร่งตัดสินใจ
ผมขอทราบความชัดเจนของ ยี่สิบ บาทตลอดสายจนตลอดจนความพัวพันกับปัญหาสายสีเขียวและสายสีส้ม
ท่านประธานครับจากที่ผมได้อภิปรายมาเนี่ยท่านก็คงสงสัยว่าแล้วผมจะมาเทศนาอย่างเดียวเหรอ
ไม่นะครับผมมีข้อเสนออยู่มากพอสมควรอยากให้ท่านไปทบทวนดู
ประเด็นใดที่เราเห็นต่างก็ถกเถียงกันได้เสมอ

ท่านไปคิดให้ดีก่อนคมนาคมเป็นเรื่องใหญ่
ใช้งบลงทุนคิดเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของงบลงทุนทั้งประเทศ
แล้วก็สูงสุดแบบทิ้งห่างตลอดสี่ปีที่ผ่านมา
ข้อเสนอคมนาคมเพื่อทุกคนของผมและพรรคก้าวไกล
มีหลักคิดใหญ่ๆที่สร้างความแตกต่างจากที่เป็นอยู่ปัจจุบัน
เปลี่ยนแนวทางการลงทุนจากกระจุกเป็นกระจาย
กระจายอำนาจการให้บริการขนส่งสาธารณะ
ผนวกความต้องการเข้ากับการพัฒนาอุตสาหกรรม
ค่าโดยสารร่วม แปดถึงสี่สิบห้า บาท
กระจายงบซ่อมและบำรุงถนนอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม

อะไรที่ดีก็นำไปทำซะลอกได้นะแต่อย่ามั่ว
อะไรที่ท่านเห็นด้วยนะฮะท่านก็รับไปทำ

แต่อย่าหาทำไปเรื่อยเพราะทำแบบนั้นมันน่ากลัว
เปิดเผยข้อมูลแล้วมาถกเถียงกันหาทางออกที่ดีให้กับประเทศดีกว่าครับ
ข้อที่สี่นี่ท่านต้องไปดูให้ดีเลย
คือเราเห็นตรงกันนะว่าอยากจะแก้ปัญหาระบบขนส่งสาธารณะ
ผมเชื่อว่านโยบายของผมดีกว่านโยบายของท่าน
ท่านก็คงคิดกับกันว่าของท่านดีกว่าผม
แต่ไม่เป็นไรท่านไปศึกษาดูก่อนแล้วมาถกเถียงกันได้
ว่าแบบไหนจะดีกว่าต่อภาพรวมของประเทศมากกว่ากัน
สิ่งที่ผมเสนอนะครับก็คือค่าโดยสารร่วม แปดถึงสี่สิบห้า บาท
รถเมล์ แปดถึงยี่สิบห้า บาท รถไฟฟ้า สิบห้าถึงสี่สิบห้า บาท
ข้ามสายข้ามระบบได้หมดจะขึ้นรถเมย์กี่ต่อรถไฟฟ้ากี่ต่อ
สูงสุดไม่เกิน สี่สิบห้า บาท
นี่คือรูปธรรมของการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง
ไม่ได้ดูว้าวนะครับ แต่ในระยะยาวนี่แก้ปัญหาได้จริง
โครงสร้างค่าโดยสารที่คิดจากจุดต้นทางไปปลายทาง
ไม่ใช่แค่จากสถานีรถไฟฟ้าไปอีกสถานี
โครงสร้างที่ทำให้รถเมย์และรถไฟฟ้าเนี่ยทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อ
โครงสร้างที่กำหนดตัวเลขอย่างมีฐานคิด
โครงสร้างที่ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายไม่ต้องพึ่งการเจรจาแบบซ่อนมีด
ผมอยากเห็นการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่ไม่ใช่แค่การปุปะผูปัญหา
แล้วใช้เงินของคนทั้งประเทศไปโปะโปะโปะอย่างที่ท่านจะทำ
ค่าโดยสารร่วมแบบก้าวไกลนะครับปรับโครงสร้างค่าโดยสารทั้งระบบทำให้เส้นเลือดใหญ่คือรถไฟฟ้าทำงานร่วมกับเส้นเลือดฝอยคือรถเมล์
ค่าโดยสารร่วมแบบก้าวไกลนะครับแก้ไขปัญหาความผิดพลาดในอดีตของรัฐที่มองเป็นสายๆแบ่งเค้กเป็นลายๆแถมแบ่งแบบไร้มาตรฐานด้วย
ส่งผลให้มันมีค่าแรกเข้าซ้ำซ้อนแล้วก็ค่าโดยสารแพง
ค่าโดยสารร่วมแบบก้าวไกลจะทำให้รัฐต้องฉลาดขึ้นในการเลือกลงทุนว่าในอนาคตเส้นทางใดควรทำเป็นเส้นเลือดใหญ่เส้นทางใดควรทำเป็นเส้นเลือดฝอยเส้นทางใดควรทำก่อนทำหลังไม่ใช่ทำไปเรื่อย
ผมทราบดีนะครับว่าการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างเนี่ยมันยากมันใช้เวลาแต่ต้องทำ
หากไม่รีบทำนะครับปัญหาจะหมักหมมจะแก้ยากขึ้นเรื่อยๆจนอาจถึงขั้นแก้ไม่ได้
ท่านเจตนาดีอยากให้ค่ารถไฟฟ้าถูกลงผมเข้าใจ
แต่ท่านต้องคิดให้ครบแล้วแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบด้วย
เพราะหากท่านคิดทำยี่สิบบาทตลอดสาย โลกคู่ขนานก็จะยังอยู่
การอุดหนุนแต่ผู้มี ฐานะแล้วละเลยผู้มีรายได้น้อยเนี่ยโลกคู่ขนานก็จะยังอยู่
เพราะท่านจะไม่เหลือเงินไปพัฒนาเส้นเลือดฝอยเนื่องจากมันหมดไปกับเส้นเลือดใหญ่
เพราะทำไปคนที่จะมาใช้รถไฟฟ้าก็น้อยอยู่ดีเพราะปัญหาที่ใหญ่กว่าก็คือการเข้าไม่ถึง
กว่าจะถึงสถานีลำบากมากแพงมาก
ย้ำอีกครั้งนะครับว่าในบริบทของกรุงเทพมหานครเนี่ยเราขาดเส้นเลือดฝอยมากกว่าเส้นเลือดใหญ่
กลับไปทบทวนดูให้ดีนะ อย่าคิดง่ายแบบคนรวยกลัวเสียหน้าแก้ปัญหาด้วยการใช้เงินโปะโปะโปะเข้าไปเนี่ย
ท่านประธานครับผมขอสรุปเป็นคำถาม
คำถามที่อยากให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมาตอบ
และขอให้ตอบให้ตรงคำถามด้วยนะครับ
เพื่อลดความซ้ำซ้อนแล้วกระจายอำนาจและเม็ดเงินสู่ท้องถิ่น
ข้อที่สาม ยี่สิบบาทตลอดสายจะไปต่อหรือพอแค่นี้
และหากท่านยังยืนยันจะทำต่อนะครับท่านจะทำตลอดสายหรือตลอดทาง
ใช้เงินอุดหนุนปีละเท่าไหร่ตัวเลขที่ส่งกกตไป แปดพัน ล้านต่อปีเนี่ย
มีรายละเอียดการคำนวณอย่างไรสายไหนไม่ร่วมบ้างเอาให้ชัด
และที่สำคัญที่สุดที่ประชาชนรอดูอยู่ก็คือ
ที่ท่านโฆษณาไว้เนี่ยจะเสร็จเมื่อไหร่
ข้อที่สี่นะครับสายสีเขียวท่านจะแก้ไขปัญหาหนี้อย่างไร
ท่านส่งตัวเลขไปกับกรกตสี่หมื่นล้านบาท
ท่านมั่นใจแล้วนะว่าจะเจรจาหนี้หนึ่งแสนล้านให้เหลือสี่หมื่นล้าน

ข้อที่ห้าสายสีส้มตกลงท่านจะประมูลใหม่
ปล่อยให้มันไหลไปแบบมีส่วนต่าง หกหมื่นแปดพัน ล้าน
โดยสรุปนะครับผมเห็นว่านโยบายด้านการคมนาคมของรัฐบาลเนี่ยกลวงมาก
อย่างน้อยท่านต้องตอบให้ชัดว่าในประเด็นใหญ่ๆที่ผมถามไปห้าข้อเนี่ย
ท่านจะมีทิศทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไร
สิ่งที่ผมอยากเห็นนอกจากความชัดเจนของนโยบายแล้ว
คือแนวทางในการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่ไม่ใช่แค่การปะผุลดแลกแจกแถมไปเรื่อย
ฝากท่านไปพิจารณาอะไรที่ท่านเห็นด้วยท่านก็นำไปปรับปรุง
อะไรที่ท่านไม่เห็นด้วยก็ตอบกลับมาให้ชัด
มันถกเถียงกันได้เห็นต่างอยู่ร่วมกันได้
แต่จะอยู่ไปวันหากินไปวันรัฐไม่ยอมเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้
แต่ก็อย่าหลงทางอย่าหลงทางไปกับยี่สิบบาทตลอดสาย
หลงทางไปกับการวาดฝันโครงการขนาดใหญ่
ที่มันใหญ่เวอร์แบบเกินจำเป็นซ้ำซ้อนไม่คุ้มค่า
ผมหวังว่าคมนาคมไทยจะไม่เหมือนเดิม
ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตัวรัฐมนตรี ไปเปลี่ยนตัวคนที่มาคุมกระทรวง
แต่มันต้องเปลี่ยนแนวทาง หาทางแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างกันเถอะครับ